แต่ว่าดูเรื่องนี้ก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่
วัดกลางคลองสี่อยู่ที่ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
ค่ำเมื่อวานนี้เนี่ยมีเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นนะฮะ
เป็นครั้งที่สามของเดือนนี้นะ
ที่เกิดขึ้นเนี่ยครั้งที่สามของเดือนนี้

แน่นอนว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติแล้วล่ะนะครับ
เหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นหัวค่ำเมื่อวานนี้ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ
เป็นจุดเพลิงไหม้ในโบสถ์นะฮะของวัดกลางคลองสี่ที่หมู่ห้า
ตะบนลาดสวายอำเภอลำลูกกาปฐุมธานี
สพคูคศก็รีบไประงับเหตุนะครับ
พร้อมกับรถดับเพลิงของทางเทศบาลนะฮะ
จุดที่เพลิงลุกไหม้เนี่ยเป็นโต๊ะหมู่บูชาด้านหน้าพระประธานในโบสถ์
ก็ใช้เวลาอยู่สักสิบห้านาทีครับ
ก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ก็มีสิ่งของภายในโบสถ์ที่ได้รับความเสียหายบางส่วน
แต่ไม่มีพระไม่มีเนรหรือว่าผู้ที่อยู่ที่วัดที่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ปัญหาก็คือว่าเมื่อวานนี้เนี่ย
ตามภาพที่ท่านดูเนี่ยค่ำเมื่อวานนี้ที่เกิดเหตุเพลิงไหม้
นี่ฮะหลวงพ่อท่านบอกว่าครั้งที่สามของเดือนนี้นะ
ก่อนหน้านี้นะครับสองครั้งแรกเนี่ย
เริ่มตั้งแต่ห้ากรกฎาคมนะที่มีเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นนะครับ
แล้วอีกครั้งหนึ่งก็หกกรกฎาคมนะฮะ
เป็นเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นที่สาราการประเรียนทั้งสองวัน
แล้วเมื่อวานนี้ครั้งที่สามทีนี้เพลิงไหม้ในโบสถ์ ค่ะ
โอ้โหนี่ดับไม่ทันทำยังไงนะฮะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจพิสูจน์แล้วล่ะครับทุกผู้ชมครับ
ช่วงสายที่ผ่านมาชุดพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในวัด
โอ้โห ไปเห็นภาพสำมะเนรอายุสิบห้าปีของวัด
นี่ครับทุกผู้ชมครับ เดินไปในโบสถ์
แล้วสักพักไม่นานก็เกิดไฟไหม้เกิดขึ้น
นี่ฮะ ช่วงเย็นค่ำเมื่อวานเห็นไหมสิบแปดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีเนี่ย

ถูกต้องนะครับก็เลยไป นิมนต์สมเนรรูปนี้มา
แล้วท่านก็ยอมรับว่าก่อเหตุจริง
บอกว่าจุดไฟเผาพื้นที่วัดจริงทั้งสาราการประเรียนสองครั้ง
กับเมื่อวานนี้ที่ในโบสถ์เพราะมีปากเสียงกับพระรุ่นพี่ในวัด
ถูกพูดจาดูถูกเหยียดหยามว่าเป็นเด็กกำพร้า
แล้วต้องมาบวชเนรก็เลยสร้างความไม่พอใจ
แล้วก็ไปก่อเหตุเกิดขึ้นนะฮะโอ้โหแต่เหตุผลมันก็ไม่ใช่
ท่านเจ้าวาดก็ต้องนำตัวไปศึกนะครับ
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่คุมตัวไปดำเนินคดีต่อ
อายุเพิ่งสิบห้านะฮะก็เลยต้องมีนักจิตวิทยามีสหวิชาชีพมาร่วมสอบด้วย
จ้าวาดวัดกลางคลองสี่ท่านบอกว่า สมเนรอดีตสมเนรนะฮะอดีตสมเนรรูปนี้นะครับ
มาบวชเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมเองนะครับแม่มาฝากไว้นะมาฝากให้บวชที่วัด
ก็เลยยังไม่รู้ว่านิสัยใจคอเนี่ยจะเป็นยังไง
แต่ไปถามพระลูกวัดแล้วยืนยันนะฮะพระทั้งวัดยืนยัน
ไม่มีใครเคยไปต่อว่าพูดจาดูถูกอะไรสมเนรรูปนี้
ไม่รู้เหมือนกันว่ามาก่อเหตุทำไม
แต่ถ้าดูจากประวัติของอดีตสมเนรคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
แม้ว่าแม่จะพามาบวชที่วัดเนี่ยพามาฝากบวชเนี่ยนะฮะ

ก็อยู่ในการดูแลของบ้านสร้างสรรค์เด็กคลองสามมาตั้งแต่เด็กเลยนะฮะ
จนอายุสิบห้า แล้วคุณแม่ก็พามาที่วัดมาฝากท่านเจ้าวาดให้บวชเรียน